การส่งสวัสดีครับสวัสดีค่ะ

บางคนบอกว่าคนแก่คนอายุเยอะเขาส่งกัน
สวัสดีจันทร์อังคารพุธศุกร์ที่เป็นรูปดอกไม้
ผมจะบอกให้ว่าถ้าผมได้รับสิ่งพวกนี้ผมจะรู้สึกดีมาก

หลายคนแฟนคลับที่มีอายุหน่อยส่งมาผมก็รู้สึกดีใจ
แล้วอย่างนี้มันมีความหมายเพราะอะไรรู้ไหม
การส่งสวัสดีจันทร์อังคารแล้วมีรูปดอกไม้ด้วย

วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของดอกไม้ประจำวันเกิด
ให้ได้ติดตามกันจะได้ส่งไปให้ประจำวันเกิด
จะได้รู้สึกดียิ่งกว่าเดิม

ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
โอ้โหเล่าได้สั่นสะเทือนสาแก่ใจจริง

ควรจะต้องส่งดอกทานตะวันให้

สีเหลืองเนี่ยมันโอ้โหมันหมายถึงอะไรรู้ไหม

มันหมายถึงพลังความทนทาน
ความทนแดดทนฝนของดอกทานตะวันนี่แหละครับ
ส่งให้เขาเขาจะได้มีพลังแล้วก็กำลังใจ
เรียกได้ว่ามันเหมือนกับเป็นตัวแทนว่าดอกทานตะวันเนี่ย
มันทนมันรับทุกสถานการณ์ได้
เรียกได้ว่าทานตะวันทนได้

ก็คือทุกสถานการณ์อะไรแบบนี้ละกันนะครับ
เอ้าผ่านไปสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์
ใครเกิดวันอาทิตย์คุณส่งดอกทันตะวันให้

เพราะว่ามันดูบริสุทธิ์ดูขาว

ดูมีความแบบสีขาวสะอาดอ่อนหวานอ่อนโยน
ดิฉันไม่เคยนึกถึงภาพนี้เลย
มีความคิดถึงให้กันและกันให้คนอื่น
อะไรดีเนี่ยเป็นความหมายที่ดีของดอกมะลิจริง
เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่เกิดวันจันทร์

ต้องเกิดวันจันทร์วันจันทร์ค่ะต่อไปก็ให้ดอกมะลิ
สาวหวานสีขาวบริสุทธิ์อ่อนโยนมีจิตใจเมตตารักสัตว์รักเด็กและรักทุกคนเลย
ไปวันต่อไปเลยครับไปวันอังคารนะฮะไปดูวันอังคารคุณผู้ชม
วันอังคารเนี่ยเป็นดอกกุหลาบสีชมพู
บางคนบอกว่าต้องคนมีความรักหรือเปล่าถึงจะสีชมพูได้ ไม่จำเป็น ได้ไหม
แต่วันอังคารเนี่ยเขาเหมาะมากกับดอกกุหลาบสีชมพู หรือว่าจะเป็นดอกกล้วยไม้สีชมพูก็ได้เหมือนกันนะ ค่ะ
คือเป็นดอกไม้ประจำวันเกิดที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเขาได้เป็นอย่างดี
ดอกกุหลาบสีชมพูมันหมายถึงความสุขความสบายใจมีความเจริญและความภูมิใจในตัวเขาเอง

เดินทางมาถึงกลางสัปดาห์วันพุธ

วันพุธคุณชิสา วันเกิดของคุณใช่ไหม ค่ะ

คุณจะต้องเอาไปไหว้พระ ต้องมีดอกไม้ทูบเทียนไหมฮะ
ดีไงเพราะว่าอะไรนี่เขาเป็นคุณภรรยาแล้วเขามีสามีแล้ว
คุณสามีของคุณชิสาควรมอบดอกบัวให้
แสดงถึงความรักความบูชาความเทิดทูลเอาไว้อยู่บนหิ้งเลย

รักและเคารพเมียมากต้องไว้แบบนี้
เขาว่ากันว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยจิตใจสงบนะและเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมาก
ถือเป็นข้อดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมอบดอกบัวให้เลย

อะอย่างนี้ผมแอบบอกนิดนึง

เขาบอกว่าคนวันเกิดวันพุธเนี่ยนะไม่รู้เป็นงี้จริงเปล่า ทำไม

วันพฤหัสเขาก็บอกเจ้าชู้

จบยังวันพุธอะ เอาจบ
วันพุธไป ไปดูวันพฤหัส
วันพฤหัสบดีครับเป็นดอกกุหลาบสีเหลือง

คือเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความรักง่ายหน่ายเร็วเจ้าชู้เล็ก

นั่นไงเจ้าเล็กมาแล้ว

บอกว่าคนเกิดวันพฤหัสดอกกุหลาบสีเหลือง
จะบ่งบอกถึงความที่เขาเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว เจ้าชู้มาก อุ๊ย
หรือว่าชอบแอบชอบซ่อนชอบซุกกิ๊กชอบเลี้ยงอีหนู
ชอบมีเล็กมีน้อยไม่รู้จักจบจากสิ้น

แต่ดิฉันว่าคุณชนะนี่ค่อนข้างแม่นเลย

นี่มีเจ้าชู้เล็กมีรักซ้อนนี่ไง

แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนเกิดวันพฤหัสทุกคนจะเป็นแบบนั้น

แต่ว่าวงเล็บมาว่าคุณชนะตรงนี้ค่ะ

มีต้นอะไรหรือดอกอะไรที่เป็นสีเหลือง

คือเขาบอกวันพฤหัสเนี่ยเป็นแบบว่าคนที่แบบเหมือนมีความรัก
ชอบแบบว่าอยู่กับความรักหรือความรักเป็นสิ่งสวยงามสำหรับตัวเขา
เป็นนุ่มสาวมีเสน่ห์แหละนะ

วันศุกร์เขาบอกว่าโอ้โหโลกสวยงามเพราะว่าเต็มไปด้วยดอกลาเวนเดอร์

ว่ากันว่าคนเกิดวันศุกร์นี่เหมาะกับดอกลาเวนเดอร์จริง
เพราะว่าเป็นคนที่สื่อให้เห็นถึงความที่ว่ามีเสน่ห์

คือใครพูดถึงชื่อแค่ชื่อนะดอกลาเวนเดอร์
ฟังดูแล้วมันรู้สึกมีความสุขรื่นรมมันดูอารมณ์อยากนอน
ก็ด้วยช่วยให้ผ่อนคลาย
แต่ความที่ว่าดอกลาเวนเดอร์ฟังแล้วมันดูมีเสน่ห
ก็ทำให้คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยดูมีเสน่ห์นะ
มีพลังความน่าเอ็นดูแล้วถ้าได้ไปมันส่งเสริมความน่ารักด้วยนะจ๊ะ

ใครเกิดวันเสาร์ดอกไม้ประจำวันของคุณก็คือดอกลิลลี่
ลีลี่แล้วต้องเป็นสีขาวด้วยนะ
เขาบอกว่าถ้าได้ไปจะส่งผลถึงความจริงใจเลย
เขาบอกว่าคนวันนี้เป็นคนที่จริงใจ
รักครั้งแรกรักที่บริสุทธิ์
เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์ค่อนข้างจะจริงจัง
รักใครยากแต่ถ้าได้รักใครแล้วรักเลย
จริงดิฉันกับคุณชิสาเหมือนเป็นแบบอยู่ในหิ้งพระเหมือนกันเนาะ

คุณวันจันทร์คุณวันจันทร์ดอกมะลิ

กุหลาบสีส้ม

กัสแค่เจ้าชู้อย่างเดียว เอาก็เป็น

หรือมันเป็นหลักที่เขาคิดมา

เป็นดอกอะไรก็ได้ใช่ไหม